แม่บุญธรรมเด็กหญิงวัยห้าขวบร้องเรียนผ่านสื่อ
ว่าลูกสาวถูกคนร้ายข่มขืน

คดียังไม่มีความคืบหน้า
ทั้งที่ตำรวจบอกว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วด้วยซ้ำนะครับ
หญิงอายุ สี่สิบห้า ปีชาวอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ร้องเรียนกับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่าลูกสาวบุญธรรมวัยห้าขวบเนี่ย
ข่มขืนกระทำชำราวมาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
แล้วก็ล่วงเลยมาจนถึงห้าเดือนนี้แล้วนะฮะ
แต่ตำรวจยังไม่สามารถนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้
ที่เด็กได้ยืนยันตัวคนร้ายแล้ว

โดยเฉพาะพยานแวดล้อมและผลตรวจทางการแพทย์
ยืนยันว่าเด็กถูกข่มขืนจริง
แต่ผลตรวจออกมาช้าทำให้การทำสำนวนล่าช้า
อันนี้คือทางตำรวจเขาบอกมาอย่างนี้นะฮะ
สำหรับเด็กหญิงเป็นลูกของหลานสาว

ตัวเองก็เลยนำมาเลี้ยงดูต่อนะครับ
แล้วก็รับเป็นลูกบุญธรรมเลย
เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
ตัวเองและสามีได้พาลูกสาวไปทำสวน
แต่สามีได้พาลูกสาวเข้าไปเล่นในหมู่บ้านใกล้เคียงกัน
โดยสามีได้ไปนั่งดื่มร่วมกับเพื่อนและก็ญาติพี่น้อง
แล้วก็พอดื่มก็ปล่อยให้ลูกสาววิ่งเล่นตามภาษาเด็กเขา

ลูกสาวก็ได้เดินมาบอกว่าปวดที่อวัยวะเพศนะครับ
คือผ่านจากวันที่ สิบสอง มกราคมมาประมาณ สี่ วัน
ลูกสาวเดินมาบอกกับตัวเองบอกว่าหนูปวดที่อวัยวะเพศนะครับ
ด้วยความเป็นห่วงผู้เป็นแม่บุญธรรม
ก็เลยไปที่ร้านขายยาพร้อมกับบอกอาการให้กับ
แล้วก็อายการนะครับซึ่งลูกสาวก็ยืนยันว่าถูกข่มขืน
แล้วก็ยืนยันตัวบุคคลได้ชัดเจนว่าใครเป็นคนลงมือทำ
กระทั่งเวลาล่วงเลยมานานปรากฏไม่มีความคืบหน้าของคดีครับ

ด้านของร้อยตำรวจเอกขติยะนะฮะ
พลดงนอกพนักงานสอบสวนสพชุมแพร
ร้อยเวรเจ้าของคดีบอกว่าที่ทำสำนวนล่าช้าเนี่ย
เพราะต้องรอพยานหลักฐานเพิ่มเติมโดยเฉพาะเรื่องของพยานแวดล้อมครับ
แต่มันก็มีร่องรอยมันก็บวมอยู่นะมันก็เหตุเกิดมันวันที่สิบ สิบสองเขามาแจ้งสิบหก สิบหกมกรา มันก็ แต่มันก็
มีร่องรอยอยู่หมอออกมาก็ว่ามีร่องรอยอยู่
แต่ว่าเราจะยืนยันใครใครคนทำแค่นั้นเอง เด็กถ้าศาลเชื่อเด็กก็โอเค
ก่อนตอนนี้ก็รวมรวมได้แค่พอก็พอต้อง
ควรคือในตัวเด็กนั่นเองที่ยืนยันได้ พยานหลักฐานอื่นแวดล้อมอื่น มันก็เป็นบ้านญาติเขาเนาะเขาก็ไม่ให้ละเพราะว่าที่เกิดเหตุเป็นบ้านของ
แล้วก็ร้อยเวรเจ้าของคดีบอกอีกนะครับว่าผลการตรวจก็เพิ่งจะส่งมาเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมนี้เอง
แต่ว่าอย่างไรก็ตามขณะนี้ขั้นตอนการสอบสวนการสอบพยานดำเนินการเสร็จสิ้นหมดแล้ว
เหลือแต่แจ้งให้ผู้ต้องหามารับทราบข้อกล่าวหา
และสรุปสำนวนส่งอายการครับ